แต่ว่าดูผู้ที่ติดโควิดล่าสุดก่อนนะครับ

พระมหาสมปองที่ท่านรู้จักกันดีอยู่แล้วนะครับ

ซึ่งพระมหาสมปองเนี่ย
ท่านฉีดซีโนแวคไปสองเข็ม

ใช่ค่ะมีหลายกรณีแล้วนะคะ
ที่ฉีดวัคซีนซีโนแวคครบแล้ว

บางคนก็ฉีดหนึ่งเข็มบางคนก็ฉีดสองเข็ม
บ้างก็ฉีดแอสตราหนึ่งเข็มก็ติดก็มี
นี่ฮะนี่ฉีดสองเข็มนะครับ
ก็กรณีของพระมหาสมปองล่าสุดที่ติดโควิดสิบเก้าเนี่ย
พี่หนุ่มกัญชัยเปิดเผยก่อนนะฮะ

มี รายการ ของพี่หนุ่มรายการหนึ่งที่ จะต้อง ไปอัด รายการ แม่ เงินหมดแล้วขอเงิน ใช้หน่อ
แล้วก็นิมนต์พระมหาสมปอง ท่านมา เป็นแขกรับเชิญมาออกรายการ แม่ออกจาก ธุรกิจ

เขาต้องมีการตรวจ คัดกรอง บุคคล ก่อนเข้าอาคารวันต่อมาแม่หยอกลูกไปแล้ว

พบว่าทีมงานกับคนขับรถ
ของพระมหาสมปองสองคนเนี่ยติดโควิด
เพราะฉะนั้นท่านมาร่วมทางด้วยกันมาในรถคันเดียวกัน

ท่านก็เข้าตึกเข้าอาคารไม่ได้ไม่ได้เจอพี่หนุ่มนะฮะ
ก็ต้องนิมนต์ท่านว่าโอ้โหอย่างนี้หลวงพ่อคงต้องหลวงพี่คงต้องไปตรวจ

พระมหาสมปองท่านก็ยกเลิกการอัดเทปรายการนั้นนะครับ
แล้วก็ไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาล
ผลออกมาเมื่อช่วงสายของวันนี้
พบว่าพระมหาสมปองท่านติดโควิดสิบเก้านะฮะ
จากเมื่อวันที่เก้ากรกฎาคมที่ทีมงานติดนะฮะ
แล้วฉีดซีโนแวคไปสองเข็มนะครับท่านผู้ชมครับ
เราก็สอบถามล่าสุดไปยังพระมหาสมปองนะครับ
ท่านอยู่ที่วัดสร้อยทองที่กรุงเทพเนี่ยนะฮะ
ท่านเปิดใจว่าตอนนี้ ท่านยังไม่มีอาการอะไรหนักนะครับ
มีเพียงช่วงเช้าตัวร้อน สามสิบเจ็ดจุดห้า มีน้ำมูกนิดหน่อย

ผมไม่แน่ใจตรงนี้นะแต่ว่าท่านเป็นพระลูกวัดสร้อยทอง ที่กรุงเทพ
พระมหาสมปองท่านบอกกับเรานะครับบอกว่าผลการตรวจเนี่ย
ความจริงตอนที่ทีมงานติดเนี่ยท่านตรวจเบื้องต้นเก้ากรกฎาคมเนี่ย
ยังเป็นลบอยู่ แต่สุดท้ายมีการตรวจซ้ำผลอย่างละเอียดออกมาเนี่ยเป็นบวกนะครับ
ตอนนี้กำลังให้เลขาช่วยดูเรื่อง ประกัน สุขภาพ รวมหุ่นยนต์จะมาแท
เพื่อติดต่อหาโรงพยาบาลไปรักษา
หลังจากเคลียร์ทุกอย่างเสร็จแล้วเดี๋ยวจะรีบแจกแจงไทม์ไลน์
ก็จะย้อนหลังไปจนถึงวันที่สี่กรกฎาคม
เพื่อให้คนที่เคยใกล้ชิดหรือว่าเคยเจอเจอกันเนี่ย
จะได้ทราบแล้วก็ไปกักตัวหรือไปตรวจสอบกัน

มีตัวร้อนบ้างเมื่อวานวัดพอดีซื้อประหลอดมาวัดเองก็สามสิบเจ็ด
จุดห้า อาตมาจะขึ้นไปอัดรายการของกระแสที่ช่องสามแล้วก็มีการสวอปที่พี่หนุ่มมีมาตรการ
ตอนนี้พระมหาสมปองท่านมีไข้นะฮะแต่ว่าอาการโดยทั่วไปเนี่ย

ส่วนพี่หนุ่มกัญชัยก็มีคนเป็นห่วงว่า
แล้วอย่างนี้พี่หนุ่มจะต้องไปกักตัวหรือไปตรวจอะไรหรือเปล่า
พี่หนุ่มก็ฝากบอกว่าวันนั้นที่นิมนต์ไว้จะมาเป็นแขกรับเชิญในรายการของพี่หนุ่มเนี่ย

ตรวจที่หน้าตึกแล้วทีมงานท่านติดก่อน
ให้อาจารย์ถนอมสุขภาพด้วย พระมหาสมปองท่านก็ตอบว่ารักรักรัก
นะคะนี่นะคะแล้วก็ส่งข้อความต่อไปว่า
อาจารย์อย่าห่วงคนอื่นให้มากห่วงตัวเองด้วย
อย่ามัวแต่เกรงใจคนอื่นพระมหาสมปองท่านก็ตอบว่า
นั่นสิหายป่วยคราวนี้พี่จะเห็นแก่ตัวขึ้นมาก
นี่นะคะก็เป็นการพูดคุยกันแล้วก็พระมหาภัยวันก็ถามว่า
อาจารย์ฉีดวัคซีนแล้วจริงไหมครับ พระมหาสมปองท่านก็ตอบว่า
ฉีดแล้วนะคะก่อนซีโนแวคสองเข็มอะค่ะก็จะได้ชัดเจนนะคะ
เรื่องเกรงใจนี่อาจจะหมายถึงว่าพระมหาสมปองท่านมีหลายรายการ
ใช่ค่ะก็ต้องไปออกรายการเวลามีคนนิมนต์ไปอะค่ะ
ก็ไม่ได้ปฏิเสธก็ไปหมดอะนะคะ ก็หลังจากรักษาอาการอาภาษณ์
เรื่องของโควิดหายก็อาจจะต้องรับน้อยหน่อยอะไรประมาณอย่าง
อาจจะต้องแบบปฏิเสธแคนเซิลบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะฮะท่านผู้ชมครับ
วันนี้ยังมีพระเอกหนุ่มชื่อดังโหนธนากร พระเอกดังของช่องเจ็ดเนี่ย
วันนี้ออกมาเปิดเผยว่าติดโควิดสิบเก้าเหมือนกันนะครับนี่คือโหนธนากรนะครับ
คือโหนเนี่ยคุณโหนได้โพสต์นะฮะแจ้งเอาไว้
บอกว่าไปตรวจหาเชื้อเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาจนกระทั่งผลออกมาเมื่อเที่ยงคืน
วันอาทิตย์ก็คือคืนที่ผ่านมาเช้าวันนี้ก็เลยรีบโพสต์แจ้งข่าวสารกันนะครับ
คุณโหนได้แจกแจงไทม์ไลน์นะครับบอกว่าตั้งแต่ยี่สิบเก้ามิถุนายนถึงสิบสองกรกฎาคมเนี่ย

ส่วนเอาแล้วไปติดมาจากไหนอะไรยังไง
พระเอกหนุ่มชื่อดังคนนี้บอกว่าน่าจะติดจากหลานชายอายุสองขวบ
ที่ตามคุณตาคุณยายไปฉีดวัคซีนที่โรงพยาบาล
ซึ่งคุณโหนบอกว่าตอนที่ไปเจอหลานเนี่ย
หลานก็เหมือนกับจามแล้วก็ไอมันใส่หน้า
อะไรพวกนี้นะครับตั้งแต่แปดกรกฎาคม
วันที่เก้ากรกฎาคมวันนั้นหลานมีไข้เป็นไข้นะ
ก็ไปตรวจนะครับตัวเองก็ไปตรวจด้วย
ปรากฏว่าผลของคุณโหนเนี่ยติดโควิด
นี่นะฮะคนใกล้ชิดในครอบครัวตอนนี้กักตัวกันหมดเรียบร้อยแล้วนะครับ
และกำลังทยอยไปตรวจโควิดเพิ่มเติม
ขณะที่เพื่อนนักแสดงที่โหนเขาแจกแจงไทม์ไลน์เอาไว้
เดี๋ยวก็จะกักตัวแล้วก็ไปตรวจหาเชื้อเช่นกันนะครับ
ส่วนตัวของคุณโหนกำลังประสานโรงพยาบาลอยู่นะครับ

พระเอกหนุ่มคนนี้บอกว่ามีอาการลักษณะเหมือนเป็นหวัด
มีน้ำมูกแล้วก็ยังไม่มีไข้นะฮะไข้ยังไม่ได้ขึ้นสูงอะไร
นางเอกสาวแพนเค้กเขมมะนิดที่ก่อนหน้านี้
เราก็ทราบข่าวว่าน้องแพนเค้กติดโควิดสิบเก้า
เข้ารักษาอาการตั้งแต่ยี่สิบแปดมิถุนายน

อัปเดตอาการล่าสุดวันนี้ออกจากโรงพยาบาลแล้วนะครับทุกผู้ชมครับ

คุณแพนเค้กแล้วก็คุณแม่แล้วก็น้องสาวด้วยกลับบ้านแล้ว
วันนี้ก็มีแฟนนุ่มก็คือสหรัฐหมีขับรถมารับกลับบ้าน
ส่วนน้องสะพ้ายกับหลานเนี่ยยังต้องรักษาที่โรงพยาบาลอีกสองสามวันนะครับ
แพทย์บอกว่าอีกสองสามวันก็น่าจะได้กลับบ้าน
ผู้จัดการส่วนตัวของคุณแพนเค้กบอกกับเรานะครับ
บอกว่าคุณแพนเค้กเนี่ยออกจากโรงพยาบาลตั้งแต่เมื่อวานนี้
เป็นการออกตามคำสั่งของแพทย์นะฮะ
รวมเวลารักษาตัวที่โรงพยาบาลทั้งหมดสิบสามวัน
แต่หลังจากนี้ไปอยู่บ้านก็จะต้องกักตัวต่ออีกสิบสี่วันนะฮะ
เดี๋ยวต้องมีการตรวจซ้ำด้วย ส่วนรายละเอียดต่างอะไรเพิ่มเติมเนี่ย
เดี๋ยวคงมีการให้ข้อมูลข่าวสารผ่านทางสังคมออนไลน์ส่วนตัว
แต่เท่าที่ถามจากผู้จัดการส่วนตัวบอกว่าน้องแพนเค้กตอนนี้ก็
สภาพจิตใจก็ดีขึ้นก็สดใสมากขึ้น นะคะ